อินโดนีเซียเป็นอีกประเทศในอาเซียนนะครับ
ประสบปัญหาในเรื่องยาเสพติด
ถึงขั้นประกาศทำสงครามกับยาเสพติด
หลังจากมีสถิติระบุว่ามีผู้ที่ติดยาเสพติด
ถึงกว่า หนึ่ง ล้านเจ็ดแสนคน
แต่ปัญหาก็คือยังขาดสถานที่บำบัดแล้วก็ฟื้นฟู
แต่ว่าตอนนี้ที่เมืองบันดุงบนเกาะชาวา
ได้มีการสอนชกมวยเพื่อเป็นส่วนหนึ่ง
ซึ่งนอกจากจะช่วยสร้างพลังบวก
ทำให้พวกเขาห่างไกลยาเสพติดแล้วนะครับ
ยังช่วยให้พวกเขาได้กลับเข้าสังคมได้อีกครั้ง

ไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้ที่ติดยาเสพติดเท่านั้นครับ
เผินที่นี่ก็เหมือนกับค่ายมวยทั่วไป
แต่ที่จริงแล้วที่นี่คือรูมะเจมรา
หรือศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพในเมืองบันดุงของอินโดนีเซีย
ที่ริเริ่มก่อตั้งขึ้นโดยอดีตผู้ติดยาเสพติด ห้า คนเมื่อ สาม ปีก่อน
เพื่อให้ผู้บำบัดรักษายาเสพติด

และยังสามารถแบ่งปันประสบการณ์
และปรับปรุงคุณภาพชีวิตไปพร้อมๆกัน
รูม้าเจมาราแห่งนี้เป็นศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพเพียงแห่งเดียว
ที่นำการชกมวยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดรักษา และ
ยังได้อดีตนักมวยระดับประเทศ
มาเป็นอาสาสมัครที่ค่ายในฐานะผู้ฝึกสอน

ชกมวยช่วยกระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารเคมี

เขาบอกว่าการออกกำลังกายลักษณะนี้
เขาบอกว่าการออกกำลังกายลักษณะนี้
ส่งผลดีต่อสุขภาพและทดแทนผลข้างเคียง
ขณะเดียวกันยังช่วยให้พวกเขาห่างไกลจากยาเสพติด
บำบัดยาเสพติดและบุคคลทั่วไป
ที่ต้องการเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้
ปัจจุบันมีสมาชิกแวะเวียนมาฝึกฝนทักษะด้วยกันถึง สองร้อย คน
และมีเพียง แปดสิบ คนเท่านั้นที่เคยใช้ยาเสพติด
นักมวยของค่ายมีอายุระหว่าง สิบสองถึงสี่สิบห้า ปี

นักเรียนนักศึกษา นักดนตรี ศิลปิน หรือแม้แต่เด็กข้างถนน

ยังเป็นการฝึกให้อดีตผู้ใช้ยาเสพติด

และเข้า สั งคมกับคนทั่ วๆไปได้ เมื่อสิ้นสุดการบำบัด Lepas dari program kita, mereka.
พวกเขา ก็จะมีประ สบการณ์ติดตัว ไว้สื่อสารกับ โลก ภายนอก Sudah terlatih bagaimana memposisikan diri mereka.
หลังเสร็จสิ้นการฝึกฝนทักษะของศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้

ผันตัวไปเป็นนักมวยอาชีพเช่นกัน
อย่างเรสนูซุนดาวาวัย ยี่สิบสอง ปี
ที่ริลองยาเสพติดตั้งแต่อายุเพียงสิบขวบ
เนื่องจากอาศัยอยู่ใกล้กับย่านที่เป็นแหล่งซ่องสุม
รายล้อมไปด้วยสมาชิกของแก๊งมอเตอร์ไซค์

และลิ้มลองกับบุหรี่แอลกอฮอล์และยาไอซ์ตั้งแต่อายุยังน้อย
เรสนูเคยเป็นนักมวยก่อนที่จะมาบำบัดรักษาการติดยาเสพติดที่รูมาเจมาราแห่งนี้

ไม่เพียงแต่สุขภาพของเขาจะดีขึ้นเท่านั้น
แต่ความสามารถด้านกีฬายังฉายแสงจนเป็นที่ประจักษ์
หลังคว้าชัยชนะทั้งในสังเวียนระดับท้องถิ่น
และในการแข่งขันของนักมวยสมัครเล่นตลอด สาม ปีที่ผ่านมา
สำหรับเรสนูแล้วการชกมวยมอบโอกาสที่สองในชีวิตให้กับเขา
เขาบอกว่าตอนนี้สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้ยาแล้ว
ก่อนหน้าจะมาที่ นี่ เขา จะออกจาก บ้านไม่ได้เลยถ้าไม่ได้เสพ ยา Keluar rumah kalau nggak pakai obat kan.
นอกจากนี้การชกมวยยังทำให้เขารู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองด้วย
ทั้งนี้ก่อนที่อดีตผู้ติดยาเสพติดจะลงแข่งขันในสังเวียน
ทุกคนที่ศูนย์แห่งนี้จะต้องเข้าพบกับนักจิตวิทยา
ที่จะมาให้คำปรึกษาเป็นเวลา สามสิบ นาที
ร่วมกับการทำสมาธิ โดยใช้ดนตรีและการบำบัดด้วยเทียนหอม
ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพส่วนบุคคลลักษณะนี้
กลายมามีบทบาทสำคัญมากยิ่งขึ้น
ในขณะที่อินโดนีเซียกำลังต่อสู้กับวิกฤตยาเสพติด

โดยงานปราบรามยาเสพติดรายงานว่า
มีชาวอินโดนีเซียที่มีอายุระหว่าง สิบ ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี
ติดยาเสพติดราว หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน

สามารถรองรับผู้ใช้ยาเสพติดได้เพียง สี่หมื่นสองพัน คนเท่านั้น
เนื่องจากทรัพยากรที่จำกัด
ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เองก็กำลังมองหาวิธีการรักษาทางเลือก

มาช่วยรับมือกับจำนวนผู้ที่ต้องการบำบัดยาเสพติด
ที่เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ
เบนนี่ อารัจ จิ วผู้ เชี่ยวชาญด้าน สุขภาพจิต เปิดเผย ว่า Membuat fisik segar, mental juga bagus
โดยทั่วไป แล้ ว กีฬาถื อเป็นการ สั นทนาการที่ ดี Uh, ada unsur rekreasional. Dan khusus untuk tinju
สำหรับผู้ที่เคยใช้ยาเสพติด
เนื่องจากทำให้พวกเขามีร่างกายแข็งแรงและจิตใจเข้มแข็ง

ก็จะเป็นการปลดปล่อยอารมณ์รุนแรงออกมาในทางบวกด้วย
ค่ายมวยที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพแห่งนี้
ยังตั้งเป้าฝึกฝนอดีตผู้ติดยาเสพติด
ให้เข้าแข่งขันชกมวยในระดับประเทศและระดับนานาชาติ

และให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น
และในตอนนี้ก็กำลังอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมนักมวย
ที่จะลงแข่งขันในศึกชกมวยชายหาดชิงแชมป์ระดับประเทศ
ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้
ตีสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน